เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนอารมณ์ไม่กินหรอกพญาปวกใครจะไปกิน
คุณผู้ชมกินไข่เค็มเป็นเมนูไหนครับก๊อฟ

อ่านะครับส่วนผมเนี่ยผมเคยเอาไข่เค็มมาทอดเป็นไข่ดาวเค็มแล้วก็ทำน้ำยำลาด
ไป ลองดูนะ อย่าเพิ่งทิ้งให้มันเค็มเยอะนะ อร่อยแบบนี้เลยอื้อ ฮือ
แต่ผู้หญิงชาวรัสเซียนักท่องเที่ยวเขากินไข่เค็มขึ้นชื่อของประเทศนี้คือไข่เค็มชายาแบบนี้ครับ

Шелухой, которая знатно красит пальцы. Но еще необычнее, они внутри здесь жидкий. Пальцы.

Наколоть на вилку, представляете? А какие на вкус и что из них

เฮ้ย เฮ้ย ใครบอกเนี่ย ใครบอกให้กินแบบนี้ เฮ้ย Никогда в жизни не пробовала. เฮ้ย ปุ้ยบอกเขาหน่อยดิบอกเป็นภาษารัสเซียหน่อยดิ อาจารย์ ต้องเอาไปต้มซะก่อนเออใช่ไหมปุ้ยแปล
เขาเผาอะโอ้โหพี่กินอย่างนี้เลยเหรอ

อัดคลิปรีวิวการทดลองกินอาหารไทย
ไข่เค็มที่ชื่อว่าดีที่สุดของประเทศไทย
อยู่ที่อำเภอชายาสุราชธานี

กินแบบนี้ คนไทยเห็นกุมขมับเลยก๊อฟเอ้ย

คือเขาไม่ได้ล้างดินล้างแกรบล้างอะไรพวกนี้ออกเลย
แล้วตอกใส่จานกินสดแบบนี้
แล้วทำหน้าแบบว่าเอ้ากินอะไรไปเนี่ย

ดูหน้าเออนะฮะ

ชาวเน็ตคนไทยเข้าไปคอมเมนต์กันรัว
กลายเป็นคลิปไวรัลเลยทะลุแปดล้านวิวไปแล้ว

เฮยูเอาไปล้างก่อน
ดำที่ติดมือเอาไปล้างก้อน

หรือยูจะไปทอดก็ได้

แล้ว you you look.

ในที่สุดภาษาก็ไม่อาจขวางกั้น

ไล่สีดำยังอยู่ในไข่ขาวอยู่เลย

แล้วเขาเอามาทอดกินแบบไข่ดาว

นี่ไงฉันทำตามที่คนไทยบอกทุกอย่างเลย
ล้างต้มก็แล้วทอดก็แล้ว

ลืมบอกว่าต้องกินกับข้าวหรือขนมปังนะ

ชาวเน็ตรอบนี้เหนื่อยใจและแซวว่า
โอ้โหสอนวิธีปรุงแล้ว

หัวจะปวด เออ นะครับผมก็ไม่เป็นไร หัวจะปวด ค่ะ
เอาไข่เค็มอันนี้ไปใส่กับพิซซ่าบ้านเขาน่าจะเข้ากันไหม
เนอะพิซซ่าหน้าไข่ กรอบพิซซ่าอย่างเงี้ยเนอะ เฮ้ยเข้าท่า
ใครไปสอนเขาที